ปรากฏว่าเมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
ลงมาที่รถของตัวเองที่จอดอยู่ที่ชั้นจอดรถ
โอ้โหถูกกรีดรอบคันเลยค่ะถูกกรีดด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเต็มเลย
เขาบอกเห็นมีผู้หญิงเหมือนจะเข็นรถเขา แต่เข็นไม่ไปแล้วก็เอาอะไรก็ไม่รู้อะมากรีดรถเขา ใช่ เนี่ย
ก็เลยไปขอทางคอนโดดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ส่วนวันนี้มาแจ้งความที่สนเตาปูนนะฮะ
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยที่เขาไปขอทางคอนโดดูนะปรากฏว่ามันมีภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่มาเข็นรถ ค่ะ
ผู้หญิงพอเข็นรถไม่ไปก็เลยกลับไปที่รถตัวเอง แล้วก็หยิบ มีดมานะฮะแล้วก็เอามากรีดนะครับ
เหมือนกับมีดเป็นบางสิ่งบางอย่างนะเอามากรีดนะครับจนเสียหายรอบคันเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเขาเป็นเกียร์ว่างก็ต้องจอดได้ต้องเข็นได้ต้องเข็นได้
พอเห็นก็รู้แหละเพราะว่าคนในคอนโดเดียวกันนะคุณเขียนมาสอน
โหกรีดขนาดนี้เลยเนอะ คือฝนแบบรอบคันเลยอะ ใช่
คุณจะทำยังไง ค่ะมันถึงขั้นต้องกรีดกันขนาดนี้เลยเหรอ?
ใช่ผมเคยเจอนะแต่ว่าผมเจอในห้างผมก็ไปบอกรอปภห้าง
เขาก็ประกาศเสียงตามสายให้มาเลื่อนรถแต่ว่าเนี่ยที่คอนโดคอนโดโด่งบอกว่าคอนโดเดียวกันแท้
เคยเห็นเหมือนกันบางทีก็จะมีแบบเขียนใส่กระดาษแล้วติดเอาไว้หน้ารถให้ช่วยปลดเกียร์หน่อยอะไรแบบนี้
หรือว่าทีหลังอย่าทำอย่างนี้นะถ้าเราไปได้แล้วเนี่ยนะแต่โด่งบอกนี่โดนกรีดเลย
ก็เลยตามไปถึงคู่กรณีนะครับก็ไปเจอแม่เขานะครับ เดี๋ยวลองฟังที่โด่งเล่าให้ฟังนะครับว่า
ตอนที่ตามไปเจอเนี่ยว่าใครเป็นคนทำรถเขาเนี่ยแล้วจะขอให้รับผิดชอบเนี่ยเขาเจรจากันว่ายังไงบ้าง
เราดูจากกล้องวงจรปิดนะครับเหมือนมี ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับลงมาเข็นรถของเราแล้วเหมือนเขาเขาเข็นไม่ได้
หลังจากนั้นเขาก็กลับไปที่รถเขาแล้วก็ไปเอาอะไรไม่รู้ครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เจอเจ้าตัวคนที่กรีดรถเลย
เพราะว่ายังไม่มาเจอกันเลยก็ลงมากรีดตั้งแต่ด้านท้ายรถยาวจนมาถึงหน้ารถคือเละทั้งคันนะครับด้านหน้านี่คือเละทั้งคันเลย
เท่าที่เห็นภาพเหมือนกับเขาหงุดหงิดแล้วก็ เหมือนหงุดหงิดแล้วก็ เหมือนเป็นอารมณ์ชั่ววูบครับที่เข็นรถไม่ได้
แล้วสักพักก็จะมีผู้ชายคนนึงมาช่วยเขาเข็นรถซึ่งรถเนี่ยมันก็เข็นได้ปกติครับเพราะว่ารถที่จอดที่คอนโดเนี่ยเราก็ใส่เกียร์เอ็นปกติ
เบรกมือก็ไม่ได้ใส่แต่เหมือนเขาเข็นไม่ได้แล้วเขาก็ลงมากรีดรถเองใช่ครับ
ในครั้งแรกที่คุยกันนะคะได้โทรศัพท์คุยกันก่อนแล้วคือคุณแม่เขายังไม่ทราบเรื่องก็คือเหมือนทราบแค่ว่าลูกสาวไปเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเข็นรถไม่ได้เลยหงุดหงิด
แต่ไม่ทราบว่าลูกเขาแบบกรีดรถด้วยเขาก็ตกใจอะค่ะเพราะฉะนั้นในในครั้งแรกที่คุยกันเหมือนเขาก็ไม่ทราบรายละเอียดเลยไม่ทราบว่าแผลมันใหญ่ขนาดไหน
ก็เลยอาจจะด้วยความที่ที่ฟังในเรื่องของการสื่อสารคงจะด้วยอารมณ์ตกใจด้วยแล้วก็อารมณ์แบบว่าเป็นห่วงลูกด้วย
ก็เลยก็เลยมีอารมณ์ในการคุยในช่วงแรกนะคะในครั้งแรกที่คุยกันแต่ว่าหลังจากที่เขาทราบรายละเอียดแล้วในครั้งที่สองที่เขาโทรมานะคะก็
ก็ดีขึ้นแล้วก็ขอโทษพี่สาวก็โทรมาบอกว่าขอโทษแล้วก็ยินดีที่จะที่จะรับผิดชอบในในสิ่งที่ทำไปนะคะ
คือ โด่ง เอฟ สาม บอกว่าค่าเสียหายทั้งหมดที่จะต้องซ่อมรถเนี่ยมันก็ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะ แต่ว่าอยากให้มารับผิดชอบนะครับอยากให้มารับผิดชอบตนก็ไม่ได้อยากจะถึงขั้นเป็นคดงคดีอะไรหรอก ค่ะ
ก็เท่าที่คุยกันก็น่าจะลงตัวนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้เรียกร้องอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือไปจากความเสียหายที่เกิดขึ้นเลย
คือขอแค่ซ่อมรถให้เรากับว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีเรื่องว่าเราต้องเราไม่มีรถใช้เราก็ต้องมีการ ค่าเสียเวลา
เราก็ต้องไปเช่ารถเพราะว่าเรามีลูกเล็กเราต้องใช้คาซีสเราไม่สามารถจะกระเตงลูกนั่งแท็กซี่ไปไหนมาไหนไปทำงานไปสอนที่มหาลัยได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือแค่นี้จบเลยไม่มีอย่างอื่น
ขอให้น้องเขาขอโทษใช่ไหมครับสองอยากให้น้องเขาสำนึกในสิ่งที่น้องเขาทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนครับ
แล้วก็ไม่อยากให้แบบไม่อยากให้เป็นแบบกรณีที่บอกว่าทำของคนอื่นแล้วแล้วพอถูกจับได้แล้วตัวเองแบบเลี่ยงปฏิเสธให้คนอื่นมารับแทนอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบนะครับเพราะ
เพราะเท่าที่คุยคือเหมือนเหมือนน้องเขาจะให้คุณแม่มารับแทนตลอด แล้วก็สุดท้ายก็อยากให้มีความรับผิดชอบครับในสิ่งที่ตัวเองได้ทำขึ้นมา
ก็รับผิดชอบทั้งค่าเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วก็ที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็อย่าไปทำแบบว่า แบบนี้กับรถคนอื่นอีกแค่นั้นเองครับเพราะว่า อยากให้น้องเขาใจเย็นนะครับ
ล่าสุดโด่งบอกว่าหญิงสาวคู่กรณีที่กรีดรถตนก็โทรศัพท์มาขอโทษแล้วนะครับ ก็ฟังจากน้ำเสียงแล้วก็คือสำนึกผิดจริงๆ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าความจริงแล้วเขาก็เป็นแฟนคลับของโด่งอะนะแต่เขาก็ยอมรับว่าตอนนั้นทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ อารมณ์ชั่ววูบที่มันเข็นรถแล้วมันไม่ไป อืม
ก็โด่งกับภรรยาก็บอกว่าก็ให้อภัยแหละก็ไม่ติดใจอะไรก็ถือว่าก็มารับผิดชอบกันไป
เนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะแค่เข็นรถนะ ทำเขาแบบนี้นี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะโดนคดงคดีเข้าไป นั่นน่ะสิ
โอ้โหนะกว่าจะซ่อมรถไม่มีรถใช้ระหว่างทำงานอีกนะคะก็เดือดร้อนกันไป